มีชายหนุ่มคนหนึ่งนะฮะรอยสักเต็มตัวเลยครับ
เสียชีวิตปริศนาอยู่ข้างบ่อน้ำที่โคราชนะครับท่านผู้ชมครับ
พบศพเย็นเมื่อวานนี้คว่ำหน้าอยู่ข้างบ่อน้ำ
นี่เอาศพขึ้นมาแล้วนะฮะ ตรงนี้เป็นสนามฟุตบอลบ้านแก่นเท้า
ในพื้นที่หมู่สองตะบนเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมา
เย็นเมื่อวานนี้นะครับตำรวจได้รับแจ้ง ก็มากับกู้ภัยมาตรวจสอบนะครับ
พบผู้ชายคนหนึ่งสวมเสื้อสีดำกางเกงยีนสีดำไม่ใส่รองเท้า
ศีรษะกับใบหน้าซี่ขวาเนี่ยมีเลือดมีรอยคล้ายถูกทุบ
แขนขวามีแผลเหมือนโดนตีแล้วก็หักด้วย มีสภาพช่วงเอวที่เหมือนถูกทุบด้วย
คนที่เจอศพนะครับที่แจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยให้มาตรวจสอบ
บอกว่าเมื่อวานนี้มาตกปลาที่บ่อน้ำมองไปที่บ่อเนี่ยเหมือนเห็นมีคนนอนอยู่
ก็เลยเดินไปดูทีแรกยังไม่คิดว่าเสียชีวิต
แต่ก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านให้มาช่วยดูก่อน พอมาถึงเนี่ยอ้าวเสียชีวิตแล้ว ค่ะ
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะครับ คาดว่าจะถูกทำร้ายมาแล้วก็เอาศพมาทิ้งนะครับ
คนเลี้ยงวัวแถวที่เกิดเหตุนะฮะชื่อมะลินะ
บอกว่าเช้าเมื่อวานนี้เขามานั่งกินข้าวใกล้กับจุดที่เจอศพนั่นแหละ ก็อยู่ตรงนี้จนถึงบ่ายก็ไม่เจอนะไม่มีศพไม่
มีใครมานอนอยู่ที่บ่อน้ำแถวนี้ ส่วนที่คนสงสัยว่ามีรอยล้อรถแถวแถวนี้
จะเป็นรถคนร้ายหรือเปล่า คือพี่มะลิแกบอกนี่เป็นรอยเก่านะ
เพราะก่อนหน้านี้ฝนตก ที่เห็นตั้งแต่เช้าเนี่ยเป็นรอยที่แห้งแล้ว
ก่อนจะมาเจอศพตอนเย็น
ผมเห็นอันดินตัวนี้แห้งตั้งแต่มื้อเช้านี้แล้วที่ผมนั่งกินข้าวเนี่ย เออ ครับผมที่มันบ่แม่นรถ เนี่ยแจ้ บ่แม่นเลยบ่
ผลชนะสูตรเบื้องต้นนะครับพบว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยถูกตี
ถ้าดูแล้วเนี่ยก่อนที่จะพบศพเนี่ยนะครับก่อนจะเสียชีวิต
หูขวาเขาจะแหว่งนะแล้วก็มีรอยสักลายเสือเพ่นอยู่กลางหน้าอก
มีศักยันต์เก้ายอดที่ไทยทอย มีรอยสักที่ต้นแขนขวาด้วยนะครับ
เผื่อใครเป็นญาติหรือว่ารู้จักนะครับทุกผู้ชมครับ
แจ้งตำรวจได้ที่โคราชนะฮะที่สูงเนินนะครับ
คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับจุดเกิดเหตุที่เจอศพ เป็นบ่อน้ำเป็นทุ่งนาอยู่ติดกับถนนในหมู่บ้าน
ห่างจากถนนเข้ามาแค่ห้าสิบเมตรนะครับ มีต้นไม้ขึ้นเยอะเลย
เป็นจุดที่ชาวบ้านมักเอาวัวมาปล่อยให้กินย่านะครับมีบึงน้ำอยู่นะครับ
ตำรวจกั้นพื้นที่เอาไว้ก่อนในตอนนี้ มีอิฐบล็อกวางอยู่ก้อนหนึ่งด้วยแถวแถวจุดที่เจอศพ
คุณเนติชาวได้คุยกับคนเลี้ยงวัวอีกคนนึงบอกว่าเพิ่งทราบเรื่องตอนที่ชาวบ้านในชุมชนเนี่ยมาคุยกันบอกเจอศพแถวนี้นะฮะ
ซึ่งเท่าที่เห็นเนี่ย เขาก็ไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองนะครับผู้ใหญ่หนูนิด ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านแก่นเท้า
บอกว่าเมื่อวานนี้สักห้าโมงครึ่งช่วงเย็นๆมีชาวบ้านมาแจ้งเจอคนนอนคว่ำหน้าอยู่ที่ริมบึงน้ำ
มาถึงเนี่ยไม่กล้าพลิกดูกันเอง นะ ก็เลยมาแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้แจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยมาตรวจสอบให้หน่อย
ซึ่งตอนที่มาเจอเนี่ยพบว่าผู้ชายคนนี้น่าจะเสียชีวิตแล้ว
เพราะเท้าซีดแล้วตัวแข็งแล้วพยายามตรวจสอบกับผู้ใหญ่บ้านหมู่อื่นอื่น
รวมทั้งคนในหมู่บ้านด้วยว่าผู้ชายคนนี้ใช่คนในพื้นที่หรือไม่
ทุกคนยืนยันว่าไม่รู้จักนะฮะค่ะที่มีร่องรอยหูแหว่งที่หูขวาเนี่ย
นี่เป็นข้อมูลจากตำรวจนะครับ ว่าเป็นร่องรอยที่น่าจะเกิดก่อนที่จะเสียชีวิต
ตำรวจพิมพ์ลายนิ้วมือไปตรวจสอบนะครับก็ไม่พบทะเบียนประวัติว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครนะครับ
อาจจะเป็นแรงงานต่างด้าวก็ได้ผู้ใหญ่บอก
ส่วนข้อมูลที่นายมะลิ บอกว่านั่งกินข้าวอยู่ใกล้จุดเจอศพตั้งแต่เช้าเมื่อวานนี้
ที่มันถูกวางทิ้งไว้ตั้งแต่บ่ายโมง
แต่ศพที่เจอเนี่ยเจอช่วงห้าโมงครึ่งช่วงเย็น
สันนิษฐานว่าน่าจะมีการเอาศพมาทิ้งช่วงหลังจากบ่ายไปแล้ว
แล้วก็ก่อนสิบเจ็ดนาฬิกา เราก็ถามว่าใช่คนในพื้นที่ไหมอะไรไหมเราไปดูข้าง
แรกการแต่งตัวก็ไม่ใช่แล้ว ก็เลยโทรแจ้งของผู้ใหญ่ปานีบอกว่าผู้ใหญ่ออกมาดูซิพอรู้ตัว
ตนไหมผู้ใหญ่แกก็ออกไปพร้อมผู้
ช่วยอีกสองคน เสร็จแล้วก็ไม่น่าจะใช่ลูกบ้านเรา บุคคลคนนี้เจ้าหูแหว่ง ไม่ใช่ว่าถูกตีหูขาด เราไปเห็นสภาพที่ตำรวจปิ้นออกมาแล้ว
ใช่ใช่แน่ชัดเลยก็ถูกมาทิ้ง
ก็ถามว่าก็ถามท่านว่าหมอพิสูจน์แล้วว่า
ถูกตีด้วยของแข็งในระบบของหัว

หรือว่าเขาจะมาหารับจ้างก่อสร้างแถวรถไฟ

ท่านก็บอกว่าส่งสืบออกไปแล้ววันนี้
ตำรวจก็ต้องไปแกะรอยต่อแล้วครับทุกผู้ชมครับ

เดี๋ยวจะไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดต่าง
คาดว่าจะมาถึงจุดเกิดเหตุที่เจอศพนะครับ

โดยเฉพาะเรื่องของรถต้องสงสัยนะฮะ ค่ะ

ก่อนจะถึงสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่มีคนมาเจอศพเนี่ย
มีรถคันไหนเข้ามาแถวนี้หรือเปล่า
คุณผู้ชมคะมาดูคลิปนี้กันก่อนค่ะแล้ว